นี่ก็เป็นเรื่องของพศนะครับ
เมื่อวานนี้ใครได้ดูไลฟ์ของพระมหาสมปองก็ตกใจ
พระมหาสมปองพระมหาภัยวันด้วยท่านก็ไลฟ์กันนะครับ
แล้วก็มีพระมหานพันธ์อีกรูปหนึ่งด้วยนะครับ
ทีนี้ช่วงที่พูดคุยกันก็คุยกันหลายเรื่องนั่นแหละนะฮะ
ก่อนหน้านี้ ไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งมีภาพพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวัน
ท่านไป เยี่ยมญาติโยมที่เดือดร้อนจากเรื่องของน้ำท่วม
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยก่อนจะถึงเมื่อคืนนี้ที่เพิ่งไลฟ์เนี่ย
ก็มีภาพพระมหาสมปองท่านไปสนามฟุตบอลนะ
แล้วก็เหมือนกับมีช่วงที่นักฟุตบงนักฟุตบอลดาราชื่อดังทั้งนั้น
เขาลงไปช่วยกันเข็นรถพระมหาสมปองท่านก็ถ่ายคลิป
แล้วก็บอกอะไรไว้หลายสิ่ง หลายอย่างคนก็ วิพากษ์ วิจารณ์กันอยู่พอ สมควร นะฮะ มาได้ยังครับเฟซ วิดีโอเจอไม่เอาอ้าว ดูจากสภา
ทีนี้พอเมื่อคืนตอนไลฟ์แล้วคุยกันหลายเรื่องเนี่ย
มันมีอยู่จุดหนึ่ง พระมหาสมปองเนี่ย
ท่านถึงขั้นระบายความในใจออกมา บางคนบอกร้องไห้เลยด้วยซ้ำ
บอกว่าเนี่ยทุกวันนี้ทำอะไรเนี่ยก็ถูกจ้องจับผิดไปหมด
จ้องจับผิดเหมือนกับจ้องจะจับอัตมาศึกตลอดเวลา นะ
แทนที่จะดูแลอัตมาเนี่ยแต่กลายเป็นว่ามีพระผู้ใหญ่
มีใครก็ไม่รู้ จ้องจะจับผิดจ้องจะจับศึก
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ไปขัดแข้งขัดขาใครอะ กูมีความรู้สึกนะเว้ย พวกมึงอะไรนักหนาวะ
กำลังใจพระอาจารย์นะครับผม ใจพระอาจารย์ครับ บางทีมันก็เหนื่อยอะแล้วก็แบบ เข้าใจนะครับอาจารย์ครับ มึงจ้องจับใส่กูอะไรเงี้ย กูทำอะไรวะ ไปขัดแข้ง
ขัดขาใครอะ ก็ทำให้คนมีความสุขอะกลัวโยมไม่มีที่นั่ง หาโซฟาให้โยมนั่งวัดสวนแก้ว
ช่วยวัดช่วยวาไม่กล้าไปซื้อห้างด้วย
น้ำท่วมก็ช่วยอะไม่ไปโอนเงินไป

ให้ผมเรียนผมก็เรียนผมยังไม่รู้อนาคตผมได้ซ้ำมาเรียนบาลีไปทำ
ขออนุญาตใช้คำแรง ผมก็เรียน ผมก็ท่อง
ให้ผมท่องอะไรแม่งผมก็ท่อง ให้ผมทำอะไรผมก็ทำ
ไม่ให้ผมพูดผมก็ไม่พูด ให้ผมหยุดผมก็หยุดผมดื้อเหรอครับ
แล้วผมทำขนาดนี้แล้วคุณก็ยังแบบเอ้ยจ้องจับศึกผมคืออะไรวะ
ผมไม่ใช่ลูกพวกคุณเหรอ ผมไม่ใช่คนที่พวกคุณปั้นมาเหรอ
คุณต้องการทำร้ายผมทำไมวะผมผมเคยคิดร้ายใครเหรอ
นี่ค่ะคือโดยเฉพาะช่วงวันสองวันหลังเนี่ย
จะมีคนที่เหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์เยอะแล้วก็ข่าวคราวไปถึงขั้น
โอ้โหมีคนจ้องจะจับศึกอะไรอย่างเงี้ยมีภาพที่พระมหาสมปองไปช่วยน้ำท่วมไหมฮะ
เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับรวมทั้งภาพที่ไปงานท่านบอกไปรับกิจนิมนต์นะ
ไปงานการกุศลที่สนามฟุตบอลอันนี้ตอนไปช่วยน้ำท่วม
มุมหนึ่งคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นพระที่ท่านแบบสุดยอดเลยไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
แต่อีกมุมหนึ่งบางคนก็บอกว่าแม่ ท่านจะไปทำไมอะไรประมาณอย่างนี้
สนามฟุตบอลมีไหมฮะสนามฟุตบอลนะครับ พี่พี่อะไรนะ
ก็จะเป็นที่แบบเป็นกลางคืนแล้วนะแล้วก็ไปสนามฟุตบอลแล้วท่านก็เหมือนกับมีเรื่อง รถติดลมแล้วก็ไปช่งไปช่วยอะไรกันประมาณอย่างนั้นนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ก็เลยไปหาพระมหาสมปองนะครับ
โดยท่านบอกว่าท่านยอมรับว่าระบายความในใจออกมาตอนไลฟ์สดจริงนะครับแต่ไม่ได้ร้องไห้แค่น้ำตาซึม
เนื่องจากน้อยใจที่มีคนบางกลุ่มพยายามจ้องจับผิดเดี๋ยวฟังนะฮะ
ร้องนะพระอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง มันปิ่มปิ่มถ้า ในไลฟ์พี่ไม่ได้ร้อง
มันไม่ไหลออกมานะเขานับเหรอ มันอึดอาดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็เลย หลุดหลุดเหมือนกันนะ
จริงก็มีหลุดคำหยาบหลุดอะไรด้วยก็ไม่เหมาะหรอก
ก็จะมาจ้องเราทำไมเตือนเราสิ ใช่ไหมฮะถ้ารักเราห่วงใยเราซึ่งเรามีมีโยมแบบนั้นด้วยนะ
ที่รีบมาเตือนเราบอกเราซึ่งจริงๆควรจะเป็นคนในองค์กรเกี่ยวกับพุทธศาสนา ที่เป็นห่วงเราว่าท่านทำงานด้านนี้ดีแล้ว
แต่ชูแบบนี้มันเกินไปก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้ดีก็ ปลอดภัยดีถ้าไม่มีอะไรพลาดให้เขา เล่นงานอีก
แต่ก็ขอร้องคนที่จ้องอาตมาอยู่ว่า ใช้งานอาตมาเถอะใช้งานอาตมาอาตมาได้ทำหน้าที่ได้ทำประโยชน์มากบ้างน้อยบ้าง ตามสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องจับสึกเราไม่ต้องจ้องหรอกถึงเวลาถ้าเราไม่มีหน้าที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าตรงนี้เรา เราก็ออกเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พระมหาสมปองบอกว่าที่ห่วงที่สุดก็คือความรู้สึกของโยมแม่โยมแม่อายุเยอะแล้วตอนนี้ป่วยติดเตียง
เวลาได้ยินข่าวว่าอาจจะมีหน่วยงานนั้นตรวจสอบแบบนี้อะไรแบบนั้นกับพระลูกชายเนี่ยโยมแม่ก็เป็นห่วง
แต่ก็ได้บอกกับโยมแม่แล้วว่ายังไม่ได้ศึกไม่มีใครมาจับศึกนะครับ
ล่าสุดนะครับทางนายสิบปวรแก้วงามรองผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งรักษาราชการผอ สำนักพุทธนะฮะ
ท่านบอกว่า เรื่องที่ว่าจะจับศึกอะไรกับพระมหาสมปองเนี่ยทางพศยังไม่มีข้อมูลนะครับ
แต่ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวพระมหาสมปองเองเพราะสถานะของท่านเป็นพระลูกวัดสร้อยทอง
ผู้ที่จะศึกพระมหาสมปองได้ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรงก็คือเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
ไม่ใช่อยู่อยู่ใครจะไปศึกท่านได้พศเองก็ไม่มีอำนาจในการศึกพระสงฆ์
และจากหลายๆประเด็นในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับพระมหาสมปองหากท่านปฏิบัติตามคำตักเตือนคำแนะนำของเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
พศก็มองว่าพระมหาสมปองก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจะโดนจับศึก
เราก็ไปถามพระมหาสมปองมาหลังจากไลฟ์กันเมื่อคืนนะครับ